เรื่องนี้หน่อยค่ะตำรวจภาคเจ็ดเนี่ยกลายเป็นว่าต้องสูญเสียตำรวจฝีมือดีไปอีกหนึ่งนาย
หลังจากที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่เรื่องเกี่ยวกับกวาดล้างยาเสพติดเนี่ยนะคะ
แล้วก็ตอนนั้นกำลังขยายผลอยู่ปรากฏว่ารถเกิดอุบัติเหตุ
และท้ายที่สุดตำรวจนายนี้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะเกิดขึ้นมาตอนสามทุ่มที่ผ่านมานะคะ
รถเก๋งคันนี้นิสสันสีบอลทองเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำมีคนเจ็บค่ะ
จุดที่เกิดเหตุคือตรงถนนทางหลวงที่โค้งบ้านเขาดินสอที่กาญจนบุรี
สภาพรถนี่พังยับเลยนะเจ้าหน้าที่เขาก็นำตัวคนเจ็บเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลบ่อพลอยแล้วก็รู้ว่าคนเจ็บคือร้อยตำรวจตรีอนุชิตคลังนาค
เป็นรองสารวัตรสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะอายุห้าสิบสามปี
แผลเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นแผลเปิดที่ศีรษะถึงกระโหลกเลยคุณผู้ชม
แขนขวาก็หักผิดรูปขาขวาท่อนบนท่อนล่างหักผิดรูป
แล้วตอนนั้นเนี่ยคือแน่นหน้าอกหายใจเร็วนะคะเจ้าตัวเนี่ยจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลย
แต่เบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุทางร้อยตำรวจตรีอนุชิต
ไปปฏิบัติหน้าที่ล่อซื้อยาบ้าร่วมกับชุดปรับปรามยาเสพติด
จับกลุ่มยาบ้าได้ แปดพัน กว่าเม็ดแล้วก็จับผู้ต้องหาร่วมเครือข่ายได้สามคน
ทีนี้พอเขาขยายผลจะไปจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการคนอื่นๆเนี่ย
ตำรวจตรีอนุชิตขับรถไปพอมาถึงโค้งตรงนี้เสียหลัก

ท้ายที่สุดไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบ่อพลอยค่ะ
แล้วการเสียชีวิตของร้อยตำรวจตรีอนุชิต
เพื่อนเนี่ยคือเขาจะเรียกกันว่าดาบไผ่
ดาภัยถือว่าเป็นการสูญเสียตำรวจน้ำดีอีกหนึ่งนาย
เพราะว่าดาบไผ่ก็มีผลงานการจับกลุ่มคดีต่างมากมายเลยค่ะ
นี่คือการเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่จริงเลยนะ
ซึ่งดาบไผ่ก็มีลูกสองคน
คนโตเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเล็กเป็นผู้ชายนะคะ
ลูกชายเนี่ยเคยไปสอบตำรวจมาเมื่อปีที่แล้ว

พ่อผมตั้งใจนะจะไปสอบให้ติดตำรวจให้ได้เลย
เพราะว่าผมอยากเดินตามรอยพ่อที่พ่อเป็นตำรวจน้ำดี
แต่ตอนนี้เนี่ยพ่อเสียชีวิตแล้วแสดงความเสียใจด้วยนะคะ